เอาล่ะมาต่อกันที่กระแสข่าวเมาส์ข่าวลือเรื่องอักษรย่อกันบ้างดีกว่า
เมาส์เรื่องนี้สนุกมากสำหรับนักแสดงหนุ่ม
เขาเมาส์กันว่านักแสดงหนุ่มตาเล็กนะคะที่หลงแฟนสาวจนโงหัวไม่ขึ้น
ไม่เป็นอันเรียนกันเลยทีเดียวนะคะ แฟนสาวนี่มีอักษรย่อไหม
เป็นไม้ยมก ไม้ยมกก็คือคำซ้ำ ชื่อซ้ำ
ทันทีที่ทั้งคู่ออกงานร่วมกันก็เลยให้เคลียร์ประเด็นนี้ให้หายคล่องใจกันหน่อย
โดยนักแสดงหนุ่มยืนยันว่าไม่ใช่อย่างแน่นอนเนื่องจากชีวิตตอนนี้ทุ่มเทให้กับงาน
พร้อมกับออกตัวว่าแยกแยะเรื่องส่วนตัวได้และถ้าหากชีวิตจะพังก็คงจะพังด้วยฝีมือตัวเองเท่านั้นล่ะ

ถ้าจะบอกว่าเป็นตุมตามหญิงก็เขียนตุมตามหญิงไปเลยอะไรอย่างนี้ครับ
ถ้ามันคือผมกับน้อง

คือผมก็ไม่ได้อยากจะออกมาปฏิเสธด้วยตัวเองอะไร
เพราะว่าจริงแล้วผมแทบไม่อยากจะพูดถึงเรื่องประเด็น
แต่ผมก็รู้สึกว่ามันทุกคนก็น่าจะได้เห็นกันอยู่แล้ว
ว่าเราทำงานยังไงเราเป็นยังไงเราใช้ชีวิตยังไงอะไรอย่างนี้ครับ
ขอร้องครับคือด่าผมได้นะ
ประเด็นอะไรก็ตามที่แบบว่าจะบอกว่าผมแบบแย่หรือไม่ดี
ฟงติดแฟนอะไรได้หมดเลยแล้วแต่เลยครับ
มันแล้วแต่ทุกคนแต่อย่าพาดพิงคนอื่น
อย่าคิดว่าเป็นเพราะคนอื่นทำให้ชีวิตผมพัง

ซีเรียสไหมจริงตอนเห็นข่าวก็แบบ
เอ๊ะอย่างที่พี่ตามบอกค่ะถ้าเกิดอ่านหัวข่าว

พอคุยกันแล้วคือมันไม่มีอะไรที่มันแบบ
มันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เขาเขียนอะไรอย่างนี้ค่ะ

สบายใจมากกว่าที่ได้คุยกันแล้วแล้วมัน
ก็ปล่อยเขาไปเถอะแล้วแต่คุณ จะมองอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่

ในการออกโรงปกป้องเหมือนกันนะ
ถึงจะไม่ได้บอกเป็นชื่อว่าอย่ามาว่า
คนข้างกายของผมแต่ว่าอย่าไปโทษคนอื่น

ฉันเคยร่วมงานกับน้องเขาเมื่อหลายปีก่อน

นิสัยเรียบร้อยน่ารักเลยทีเดียวถ้าเกิดว่าจะมีเรื่องเสียหายเนี่ย

การที่ตัวจะติดกันมันเป็นเรื่องปกติ
ถ้าเกิดว่ามันไม่ส่งผลกระทบกับงาน

ซึ่งตัวตูมตามเองก็ยืนยันว่าไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรนะ